มาดูเหตุที่ไม่น่าชื่นชมกันบ้างคุณผู้ชมแล้วก็น่าเห็นใจคนที่ถูกทำร้าย
เพราะว่าเป็นกรณีทะเลาะวิวาดกันสองรุ่มหนึ่ง
ที่มาทะเลาะวิวาดกันเนี่ยก็เพราะว่าเป็นการล้างแค้น
ที่สำคัญไปก่อเหตุหน้าโรงเรียนด้วยโอ้โหเด็กเยอะเลยคุณผู้ชม
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปเหตุการณ์ผู้ชายสามคนนะทะเลาะวิวาดกันแบบนี้อยู่กลางถนน

ก็อยู่บริเวณโรงเรียนเยอะแยะเลย
ผู้ชายสามคนนี้เขาก็ชกต่อยกันใช้สิ่งของคว่างปลาใส่กัน

แล้วก็ไล่แทงผู้ชายอีกคนนึงอยู่หลายครั้ง
ผู้ชายอีกคนนึงนะมีสองคนรุมหนึ่งนะ
คนหนึ่งใช้มีดอีกคนนึงใช้ก้อนหินฟาดที่ศีรษะ

เรียกได้ว่าต้องหนีเอาตัวรอดไปขอความช่วยเหลือจาก
ผู้คนที่อยู่ซุ้มประตูทางเข้าโรงเรียน
เด็กเห็นเหตุการณ์ก็ตื่นตกใจกันหมดนะคะ
พอตำรวจสพโพกลางได้รับแจ้งเหตุ
ก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บคนนี้
คือนายประสิทธิ์เพชรกลางอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นคนงานร้านวัสดุก่อสร้าง
แผลนิชกันทั้งร่างกายนะคะโดยเฉพาะที่ท้ายถอย
เพราะถูกทุบตีด้วยของแข็งแล้วตามร่างกายก็มีมีด
ที่เป็นแผลจากมีดถูกแทงด้วย
เลือดไหลอาบท่วมตัวอาการสาหัสเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งก็เลยมาช่วยประถมพยาบา
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
สอบสวนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เคยมีเรื่องบาดหมางกับผู้ชายสองคนนี้มาก่อน

แล้วเขาก็ถูกดักรุมทำร้ายหลังจากเลิกงาน
พอเขาเห็นเนี่ยนะเขาก็พยายามวิ่งหนีไปบริเวณหน้าโรงเรียน

ตามมาทำร้ายร่างกายอีกก็ใช้ทั้งมีด
ใช้ทั้งก้อนหินทุบตีเขาแทงเขาแบบนี้นะคะ

สาเหตุก็คาดว่าน่าจะมาจากคู่อริเนี่ยต้องการจะล้างแค้นคืน
ตอนนี้ตำรวจก็เลยเร่งวิทยุไล่สกัดผู้ก่อเหตุสองคน
อาศัยช่วงจังหวะชุลมุนหลบหนี

ใครมีเบาะแสอะไรก็สามารถแจ้งตำรวจที่สพโพกลางโคราชได้นะคะ